รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะ
หลังจากเจอฝนมาราวสองสัปดาห์นะคะตอนนี้ประเทศไทยของเรา
เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะแต่ฤดูร้อนปีนี้เนี่ย
อากาศจะไม่ร้อนจัดมีฝนเข้ามาตกเป็นระยะ
แล้วก็จะไม่ร้อนนานเนื่องจากปรากฏการณ์ลานินยาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกค่ะ
กับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกค่ะ
กลางวันแดดร้อนค่อนข้างดีเลยอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา
กับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งทะเลคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนลดลงทั้งสองฝั่งตกประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่ง
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
เช้าเนี่ยยังพอรู้สึกถึงอากาศเย็นกับมีหมอกบ้างเล็กน้อยนะคะ
กลางวันเนี่ยแดดค่อนข้างดีเลยอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา
และมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพ
ช่วงที่อุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันกันด้วยค่ะ As temperature is rising in the north and northeast, there will be a morning fog. Be careful of the low visibility. Although low pressure cell is moving toward the south, causing a